ดูเรื่องการใช้กำลังทำร้ายกันเหตุการณ์ความรุนแรงกันหน่อยนะครับ
มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับไม่น่าเชื่อนะฮะ
มีเพื่อนผู้หญิงเข้ามาช่วยก็ถูกเตะเสยหน้า
อีกนะ ปัญหาก็คือว่าไปผับไปเที่ยวมาแล้วเดินชนคน
เขาตามมาเอาเรื่องเนี่ยฮะกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
จักรยานยนต์เนี่ยขี่ตามมาแล้วก็ทำร้ายผู้หญิงเข้าไปช่วยนะเป็นเพื่อน
ผู้หญิงโดนเตะเสยหน้าเข้าไปเลยอะ
พยายามเข้าไปห้ามปรามช่วยเพื่อนโดนเข้าไปฮะ
โอ้โหนี่เห็นไหม สลบกลางถนนเลย ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครสวรรค์นะครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตีสองนะคืนวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ผู้เสียหายเขาเอามาเป็นหลักฐานนะครับ
คนที่ถูกทำร้ายชื่อว่านายภาคภูมิพลโตอายุยี่สิบสองปีนะครับ
สำหรับคนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิง เดินทางกลับอย่าคิดว่าจะปลอดภัย อืม
บางครั้งไปเจอใครก็ไม่รู้มาทำร้ายแบบนี้นะครับ
โดยนายภาคภูมิเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าขี่จักรยานยนต์มาคนเดียวในวันนั้น
แล้วมีจักรยานยนต์อีกคันนึงขี่มาพร้อมกันที่เป็นเพื่อนผู้หญิงสองคนนะ
มาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณถนนหน้าหนองสมบูรณ์อำเภอเมืองนครสวรรค์
มีผู้ชายขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมาสามคนตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ขี่มาประกบรถของเขา แล้วเอื้อมมือมากดเบรกมือฝั่งขวาของเขานะ
เบรกมือมันอยู่ฝั่งขวาของแฮนด์นะตะโกนให้จอดรถ
ตอนนั้นรถของเขาก็เสียหลักแต่ทีแรกยังคิดว่าเป็นเพื่อนแบบขี่ตามมาแล้วมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
พอจอดรถเพราะว่ารถเสียหลักทั้งสามคนปรีเข้ามารุมทำร้ายรุมกระทืบทันที
ส่วนเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนที่ขี่จักรยานยนต์ตามกันมาอีกคันนึงเห็นว่าตัวเองกำลังถูกรุมทำร้าย
ก็เลยเข้าไปช่วยคือเข้าไปช่วยจะไปห้ามปรามปรากฏว่ากลับถูกทำร้ายตามไปด้วยถึงขั้นถูกเตะเสยหน้าเลยจนบาดเจ็บ
ส่วนตัวของนายภาคภูมิเนี่ยบาดเจ็บหลายแห่งถึงขั้นสลบกลางถนน รักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่หลายวัน
เขาก็ เข้ามาเตะที่ใบหน้าผมแล้วก็ผมก็รู้สึกตัวนะแล้วพออีกทีนึงผมก็ไม่รู้สึกตัวเลยพี่ ว่าเขายังไงบ้างอะ
แล้วคราวนี้ผมก็ไปแจ้งความอะแล้วก็นัดเขามาเขามาแค่สองคน เขาบอกว่าสาเหตุจริงอะผมมาเดินชนเขาแล้วเขาไม่พอใจผมแล้วเขาเลยสั่งสอนผมแบบนั้นครับ
ผมก็แย้งครับเพราะผมไม่รู้จริงๆครับพี่มันเป็นสถานที่แออัดมากๆครับผมก็ไม่ได้ติดใจแล้วเพราะว่าผมก็เที่ยวก็คือทำตัวปกติอย่างที่ผมเที่ยวมาตลอดอะไม่เคยแบบว่า คิดจะไปหาเรื่องใครว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมไม่ได้ค้นหาเรื่องอยู่แล้วพี่
เดี๋ยวนี้น่ากลัวนะมองหน้ากันก็ไม่ได้เดินชนกันหน่อยก็ไม่ได้
ส่วนเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนที่เข้าไปช่วยนะครับยืนยันว่าเพื่อนเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใครวันเกิดเหตุ
หลังกลับจากไปเที่ยวสถานบันเทิง ก็ขี่จักรยานยนต์ตามกันไปจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ระหว่างทางมีผู้ชายสามคนที่ไม่รู้จักขี่จักรยานยนต์ตามมารุมทำร้ายเพื่อน
พอเห็นเพื่อนกำลังถูกรุมกระทืบก็รีบจอดรถแล้ววิ่งเข้าไปช่วยห้ามปรามโดยไม่คิดชีวิต
แต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ ถูกเตะเสยหน้าเข้าอย่างจังขณะที่เข้าไปห้าม
โดยระหว่างนั้น เพื่อนพยายามยกมือไหว้ร้องขอชีวิตแล้วแต่อีกฝ่ายก็ไม่ฟังยังทำร้ายเพื่อนต่อจนถึงขั้นสลบกลางถนน
ฟิลนั้นมันไม่คิดแล้วค่ะ สงสารเพื่อนนะคะมันไม่คิดอะไรเลยว่าเราจะเป็นยังไง
หน้าเราจะโดนอะไรมั่งไม่คิดเลยช่วยกันตะโกนบอกว่าห้ามหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นจะโทรแจ้งตำรวจ
โทรเลยมึงแจ้งเลยกูไม่กลัวมึงโทรมาได้เลยจะโทรเรียกใครโทรมาได้เลย
ก็เลยส่งโทรศัพท์ให้เพื่อนในคลิปส่งโทรศัพท์ให้เพื่อนให้เพื่อนกดโทร
ยกมือไหว้พี่ผมขอโทษผมยอมแล้วผมยอมแล้วผมขอโทษ ไม่หยุด จนเขาเหยียบเดินตามมาเหยียบหน้าซ้ำ
ผู้ชายในคลิปเสื้อเหลืองแล้วมีเพื่อนผู้หญิงที่ว่าคนนี้เขาวิ่งเข้ามาปัดเท้าออกให้
มีค่ะมีผู้ชายเสื้อเหลืองในคลิปอะค่ะพยายามทักมานู่นนี่นั่นทักมาคุยทักมาให้ยอมความ
แต่อีกสองคนคือเหมือนเขา อยู่นิ่งแบบเงียบให้มันเป็นไปตามคดี ไม่มาวุ่นวาย
แต่มีอยู่คนเดียวที่ว่าเข้ามาวุ่นวายตลอดค่ะ
อืมเริ่มมาก่อกวนวุ่นวายเขาแล้วพอ เขาแจ้งความดำเนินคดีนะ ค่ะ อืม
หลังเกิดเหตุนะครับคู่กรณีได้เข้าให้การกับตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์นะครับ
อันนี้คือฝ่ายที่ไปทำร้ายเขานะ ก็ไปพบตำรวจแล้วอ้างว่านายภาคภูมิที่ถูกทำร้ายเนี่ย ค่ะ
ไปเดินชนเขาตอนอยู่ในผับ มีการตกลงเรื่องค่าเสียหายกันไว้แล้ว
แต่เรื่องเงียบไม่ยอมทำตามที่ตกลง ขณะเดียวกันก็มีการตอบโต้และข่มขู่
ภาคภูมิกับเพื่อนผ่านทางโซเชียลหลายครั้งโดยอ้างการรู้จักคนใหญ่คนโต
บอกว่าจะกลับมาทำร้ายซ้ำอีกทำให้ทางฝ่ายที่ถูกทำร้ายเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
โดยทางฝ่ายที่ถูกทำร้ายยังคงยืนยันว่าไม่รู้จักคนที่รุมทำร้ายมาก่อน
แล้วอีกอย่างหนึ่งผู้ชายที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาบอกเขาไม่ใช่คนในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์เลย
เพราะฉะนั้นก็อยากฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนในการไปเที่ยวสถานบันเทิงตอนกลางคืน ตำรวจนะครับบอกว่าตอนนี้กำลังรอผลการตรวจร่างกายของผู้บาดเจ็บจากโรงพยาบาลนะฮะเพื่อจะดูว่าเข้าข่ายสาหัสหรือไม่ ค่ะ
หลังจากนั้นจะออกหมายเรียกคู่กรณีมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป